ต่อกันที่สาวคนนี้ค่ะกระติ๊บชวลกร
สาวคนนี้ปกติรับบทแต่เป็นลูกคนรวยผู้รักมากดี
บางทีก็นั่งเสลี่ยงแต่ล่าสุดนางพลิกคาแรคเตอร์คุณ
กลับมาเป็นโสเพณีเบอร์ตองครั้งแรกในชีวิต
เจ้าตัวบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะว่าบทบาทนี้เนี่ยเธอตื่นเต้นมาก
ขณะที่ว่ายอมลดน้ำหนักจากหกสิบกิโล
ให้เหลือแค่สี่สิบเจ็ดภายในระยะเวลาสองเดือน

เออส่วนแฟนหนุ่มก็เห็นด้วยนะคะ
คอยช่วยเหลือให้กำลังใจไฟเขียวผ่านตลอดจ้า

เรื่องเขานั่งตู้เหรอหรือว่าไง?
ยังไม่ถึงขั้นนั้นก็คือเหมือนกับว่าเป็นเขาเรียกได้ว่า
เป็น เบอร์ตองที่รับงานได้หลายที่
ว่ามันเป็นบทหนึ่งที่ดาราทุกคนฝ่ายฝัน

แฟนบอกว่าอยากไปดูงานที่ไหน

ใช่ค่ะถ้าหวังว่าจบจากละครเรื่องนี้